เป็นแฟนข่าวของอาจารย์สุภาพมานาน

ก็ท่านเป็นผู้ที่มีประสบการณ์การเป็นนักข่าวมานานมากนะฮะ

ในเรื่องของการทำคดีสำคัญของตำรวจมาก็เยอะ

รวมถึงเรื่องของการที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหามาแถลง
หรือแม้แต่การโฟนอินของภูมิกับโจ้

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ผมอยู่กับข่าวมายาวนานห้าสิบปี
มันเริ่มเห็นอะไรแปลกที่เกี่ยวข้องกับวงการตำรวจ

และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหา
โดยเฉพาะผู้ต้องหาคดีสำคัญสำคัญ
เริ่มเห็นมาเป็นระยะระยะเลยครับ
นั่นก็คือเรื่องการเปิดโอกาสให้ผู้ต้องหา

หรือจะเรียกว่าแถลงข่าวกับสื่อมวลชนก็ว่าได้

พอตำรวจจับผู้ต้องหาคดีสำคัญสำคัญ
หรือคดีที่คนสนใจมากได้
นักข่าวรุ่นเก่าอย่างมากก็ก็สัมภาษณ์
ตะโกนสัมภาษณ์ผู้ต้องหา

ข่าวที่เป็นหลักก็คือข่าวหนังสือพิมพ์
เพราะว่าข่าววิทยุโทรทัศน์ในอดีตเนี่ย
เขายังขีดวงขังไว้กับข่าวทางราชการเป็นส่วนใหญ่

แล้วพอเป็นนักข่าว พอเป็นข่าวหนังสือพิมพ์
นักข่าวเอาคำให้สัมภาษณ์ไปถ่ายทอดเขียนเป็นข่าว

ถ้าละเอียดมากเนี่ยหัวหน้าข่าวเขาลงให้ไม่หมด

ข้อจำกัดจากตำรวจเจ้าของคดี
ตำรวจเจ้าของคดีหรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ควบคุมคดีเนี่ย
ถ้าเขาเห็นว่านักข่าวถามเลยเถิด
แล้วผู้ต้องหาไปพูดในสิ่งที่มันจะกระทบต่อรูปคดี
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เขาก็จะตัดบทว่าพอแล้วพอแล้ว
แต่ว่าพอมาระยะหลังเนี่ย
สภาวะของสื่อมันเปลี่ยนไป
สื่อโทรทัศน์ก็เข้ามามีบทบาทมาก
ในที่สุดมันก็เกิดสภาพที่เราได้เห็นก็คือว่า
สื่อโทรทัศน์ให้พื้นที่ข่าว
ที่ผู้ต้องหาใช้เป็นช่องทางแถลงข่าวซะเองเพราะว่าคนอยากรู้
แทนที่จะตอบคำถามบางทีถึงขนาดว่า
ลักษณะเป็นการแถลงข่าวแถลงความในใจ
โดยมีผู้บริหารตำรวจ หรือนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
นั่งประกบอยู่ข้างเหมือนกับเปิดทางให้
แล้วจริงเหมือนกับว่าตำรวจชั้นผู้ใหญ่เป็นคนนัดหมาย
ให้นักข่าวมาแล้วก็เปิดทางให้ผู้ต้องหาแถลงข่าว
ภาพมันออกมาอย่างนั้นนะครับ
อย่างกรณีของอดีตภูมิกับโจ้เนี่ย
จริงอยู่สิทธิของผู้ต้องหาเขามีสิทธิ์ที่จะพูดจะอธิบาย
เพราะว่าในหลักการสากลเนี่ย เขาถือว่าผู้ต้องหาทุกคนคือผู้บริสุทธิ์
จนกว่าสารจะชี้ว่าผิด
แต่ว่าการเปิดให้ผู้ต้องหาแถลงถ่ายทอดสดผ่านจอโทรทัศน์เนี่ย
มันถูกตั้งคำถามขึ้นมาเยอะเลยว่าเอ๊ะมันมันสมควรไหมล่ะ
สาระสำคัญของการแถลงข่าวที่ผู้ต้องหาพูดให้ประชาชนรับรู้เนี่ย
มันควรจะควรจะให้รู้กันสดอย่างนั้นไหม
เพราะว่าสาระสำคัญที่เขาแถลงดูเหมือนว่า
มันจะหักล้างกับข้อกล่าวหาหมดเลย
เช่นหนึ่งไม่ได้ตั้งใจฆ่านะ
ไม่คิดว่าไอ้การคลุมถุงเนี่ยมันจะทำให้เสียชีวิต
สองที่ทำเนี่ยไม่ได้รีดจาก
ไม่ได้รีดเงินออกจากผู้ต้องหานะ
แต่ว่าอยากให้ผู้ต้องหาเปิดปาก
พูดความจริงเรื่องยาบ้าที่ซุกซ่อนอยู่
แล้วที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อไม่อยากให้กระบวนการนี้ลอยนวลอยู่
ทำไปเพื่อเยาวชนจะได้ พ้นจากยาบ้า
และข้อต่อมาก็คือขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
โดยตัดตอนความผิดของผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาออกไป
แล้วผลที่ตามมาในความรู้สึกของประชาชน

หนึ่งประชาชนฟังแล้วเชื่อว่าผู้ต้องหาพูดจริง
เชื่อว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ตาย

สองผู้ต้องหาทำตามหน้าที่
ปราบปรามสกัดกั้นยาเสพติด
สาม ช่วงที่รับราชการที่ผ่านมา
เขาบอกว่าเขาทำงานด้วยความถูกต้องสุจริตตลอดมา

สำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงถูกกล่าวหาจากคนที่ไม่เห็นด้วยว่า
นี่เป็นการจัดฉาก เพื่อปกเพื่อประโยชน์ของผู้ต้องหาหรือเปล่า

เออ ถ้าผู้ต้องหาเป็นคนที่ไม่มีอิทธิพลไม่มีเส้นมีสายเหมือนอดีตผู้กำกับโจ้ จะได้รับสิทธิ์ อย่างที่ว่านี้ไหม
ทั้งหมดเนี่ยครับคือสิ่งที่จะที่ทำให้ประชาชนไม่น้อย
ที่เขากังวลว่าในที่สุดคดีนี้มันจะพลิกผันไปถึงไหน
แต่ว่าอยากให้ฟัง คำพูดของ อดีตผู้พิพากษา ศาลฎีกาหรืออดีตกรรมการปปชคือคุณวิชามหาคุณ
ที่ตอนนี้ท่านไปมีตำแหน่งเป็นคณะบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต
เมื่อวานซืนนี่เขาเสวนากันแล้วท่านก็พูดบนเวทีเสวนาเออเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานซืน
โดยเฉพาะประเด็นการใช้ถุงดำคลุมหัว ซึ่งท่านพูดซ้ำกับที่เคยพูดมาแล้ววันก่อนว่า
คดีในลักษณะนี้เคยมีเกิดขึ้นมานานแล้ว ศาลฎีกาเคยมีคำพิพากษาตัดสินเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่า
การที่เอาถุงไปครอบหัว แล้วรัดจนทำให้ขาดอากาศหายใจ
เข้าข่ายเล็งเห็นผลได้ว่า ทำให้เขาขาดอากาศ และถึงตายได้
ฉะนั้นจึงเข้าเหตุฆ่าคนตายโดยเจตนา จึงอยากจะเตือนผู้ที่เข้าข่ายที่สอบสวน
หรือค้นหาความจริงว่าการค้นหาการสอบสวนข้อเท็จจริงก็ว่ากันไป
แต่หลักฐานกฎหมายมีอยู่ชัดเจนอย่าไปบิดเบือน
เพราะเราไม่รู้ว่าจะบิดเบือนยังไงแบบไหน
แต่ว่าในกระบวนการสอบสวนที่ตำรวจมักใช้อยู่เสมอคือ
เรื่องการตั้งรูปคดีจะตั้งให้แข็งก็ได้หรือจะตั้งให้อ่อนก็ได้
อันนี้เป็นข้อกังวลจากอดีตผู้พิพากษาสารดีกา
ซึ่งพูดได้ว่าขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่มีความเที่ยงธรรม
ตรงไปตรงมามากที่สุดในวงการผู้พิพากษา
ฟังแล้วก็อุ่นใจในระดับหนึ่ง
ส่วนประเด็นการได้มาซึ่งรถหรูมากมายหลายสิบคันที่ล่าสุด
พบตรพลตำรวจสุวัสดิ์ ได้สั่งการให้กองบัญชาการสอบสวนกลาง
ให้ไปสอบซิว่าได้มายังไงถูกต้องโปร่งใสไหม
แล้วก็มอบหมายให้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผบตรไปควบคุมและกำกับ
ซึ่งถ้าคุยกันจริงเนี่ย
มันจะเป็นเรื่องยาวมากนะครับ
เพราะว่าการร่วมกันทุจริตนำเข้ารถหรูในอดีตเป็นมหากราบ
ที่ผมได้ขีดเส้นใต้ไปให้ฟังวันก่อน
มันเกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายหลายหน่วยงาน
มีเจ้าหน้าที่อยู่ในระหว่างถูกดำเนินคดีก็มีไม่น้อย
ต่อมาทางราชการก็ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขเยอะ
ทำให้รถหรูเหล่านี้นำเข้ามาไม่คล่องเสียแล้วครับ
ถ้านำเข้ามาแล้วเนี่ยมันต้องผ่านการทดสอบ
ทดสอบความปลอดภัยจากสถาบันยานยนต์
ในเรื่องความปลอดภัย แล้วถ้าไม่ผ่านการทดสอบจากสถาบันยานยนต์
กรมการขนส่งทางบกเขาก็ไม่รับจดทะเบียนรถเหล่านั้น
เพราะอย่างนี้ไงครับ ตอนนี้ถึงมีรถประเภทนี้จอด
อยู่ท่าเรือสามร้อยกว่าคัน จอดตากแดดตากฝนอยู่อย่างนั้นน่ะ
เพราะว่าเอาไปจดทะเบียนไม่ได้ พอจดทะเบียนไม่ได้
ไปประมูลใครก็จะมาประมูลล่ะครับ ประมูลได้ไปแล้ว
จดทะเบียนวิ่งบนถนนไม่ได้เว้นแต่คนใจถึง
ประมูลมาแล้วค่อยขี่หลบหลบซ่อนซ่อนเอาก็มี
เวลานี้รถเหล่านี้กำลังเป็นรถหมดสภาพ
กลายเป็นซากรถเป็นซากอนุสรของการทุจริต
ที่เกิดจากช่องว่างของกฎหมาย
ส่วนเรื่องสินบนนำจับ
ที่มันแพงมากสูงมากคันหนึ่งได้เป็นหลายแสนเนี่ยนะ
อันนี้เป็นความแคลงใจของประชาชนว่าเออ
คนเป็นข้าราชการกินเงินเดือนจากภาษีประชาชน
รับเงินเดือนทุกเดือนแล้วก็ทำตามหน้าที่
เขามอบหมายให้ไปปราบหน้าที่ปราบปรามหน้าที่
เรื่องรถของรถเถื่อนก็ทำไปสิ แต่ทำไมผลของการ
ปฏิบัติตามหน้าที่ จึงมีสินบนนำจับ
แล้วกลายเป็นผู้มีเงิน
ร่ำรวยมหาศาลขนาดนั้นได้
ล่าสุดนี่ได้ยินว่า รัฐมนตรีคลัง
คุณอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์ สั่งให้มีการ
รื้อระบบรื้อตัวเลข
ของรางวัลสินบนนำจับเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ครับ

ตามมาครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ